ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับนี่

เปลี่ยนโลโก้อย่างเป็นทางการเมื่อวานมีการประกาศในงานเลี้ยงสื่อมวลชนด้วย
แล้วก็มีเสียงเพราะมาฝากนะครับ
จากประธานสโมสรอย่างมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำ
สามครับ
เราสู่กันไป

เดี๋ยวเรามี
คนทางนี้ ยังอยาก
ทุกเรื่องราว
ลำบากอะไรไหม
เธอจะไหวหรือเปล่า
อย่าลืมเรา
สู่แผ่นฟ้า

ไม่

เตรียมข้าเพื่อรัยไว้เจ้าสุมัยรึงค่ะเหมือนกับคุณสุดท้าย